น้องเทนนิสครับพาณิพักษ์วงพัฒนากิจ

ลิมปิกเกมความหวังของทัพนักกีฬาไทยเธอก็บอกนะครับ
น่าเสียดายต้องเลื่อนการแข่งขันออกไปเพราะว่าในช่วงปีนี้
เธอมั่นใจในฟอร์มของตัวเองมากครับ พวกกีฬาต่อสู้เนี่ย
ดูแลร่างกายตัวเองก็ค่อนข้างจะเห็นใจนะครับ
เพราะว่าหลายคนเฉพาะคนที่ยังไม่ได้คัดเลือกโอลิมปิกด้วยเนี่ย
อย่างพวกมวยบางคนเนี่ยเขาก็ต้องซ้อมกันนะครับ
เพื่อรอจังหวะในการคัดเลือกอีกครั้งหนึ่งน้องเทนนิสครับ
นักเทคอนโดหมายเลขหนึ่งของโลกเลยนะครับในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง
บอกว่าเสียดายมากนะครับที่ต้องเลื่อนโอลิมปิกออกไป
แล้วก็เตรียมตัวในการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมจะแข่งขันในช่วงกลางปีนี้แล้ว
แต่ก็เข้าใจนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้แล้วก็จะเตรียมร่างกายให้พร้อมมากที่สุด
เลื่อนต่อไปก็ดีกว่ายกเลิกนะครับซึ่งหลังจากนี้จะต้องมีการปรับแผนการฝึกซ้อม
ทำให้ต้องซ้อมอยู่ที่บ้านแต่ยังยืนยันเป้าหมายเดิมคือ
ต้องการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกให้ได้ครับ
มวยสากลชัดชัยเดชาบุตรดีนะครับ
เพิ่งจะคว้าโคต้าไปโอลิมปิกได้นะครับ
ก็บอกว่าเลื่อนไปก็ถือว่าดีกว่ายกเลิกเหมือนกันนะครับ
แล้วก็เตรียมร่างกายตัวเองไว้รอ
หมายก็คือการคว้าเหรียญรางวัลให้ได้เหมือนกัน
จากที่พลาดหวังมาในโอลิปิกสองครั้ง
แล้วก็บอกว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายของตัวเอง

ก็บอกนะครับว่าหลังจากโอลิมปิกเลื่อนออกไป
หารือถึงแผนในการเตรียมทีมใหม่
ว่าจะต้องมีการวางกรอบระยะเวลาเพิ่มอย่างไร
โดยคาดว่าหากสถานการณ์นะครับบ้านเมืองดีขึ้น
จะมีการเรียกแต่ละสมาคมเข้ามาหารือโดยเร่งด่วนเลยครับ
อย่างสมคิตฮารัตตะวันชุติการกิจวานิสเสถียรนะครับ
แล้วก็มีวรรณญาแซ่แต้รวมถึงปนัดดาบูรณพวัง

เก้า แล้วก็รักษาสภาพร่างกายให้ฟิต
ก่อนแข่งขันรายการชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่
ซึ่งคาดว่าจะมีขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ครับ